มาดูดราม่าที่อาจจะกระทบใจของคนที่รักสุนัขแล้วก็เคยบริจาค
ช่วยเหลือสุนัข เพราะว่าดราม่านี้นะครับในโลกโซเชียลนะฮะ อืม
มีแต่คำที่แบบโอ้โหบีบหัวใจคนรักสุนัขเหลือเกิน
ซึ่งท้ายที่สุดแล้วก็หวังเงินบริจาค
ดังแห่งหนึ่งนะครับนำภาพข้อความของเพจช่วยเหลือสุนัข
แล้วก็แมวป่วยมาลงครับพร้อมตั้งชื่อภาพว่า
พื้นที่นี้มีแต่ความสิ้นหวังซึ่งเนื้อหาของข้อความดูจะหดหูท้อแท้
แต่ขอเปิดรับบริจาคเงินทุกโพสต์
ต่อมาทีมข่าวตรวจสอบไปยังเพจดังกล่าวนะครับ
พบเพียงแค่โพสต์ปักบุตรด้านบนสุด
เจอคำว่าสิ้นหวังพ่วงขอเพียงท่านละ สิบถึงยี่สิบ บาทเป็นโพสต์แรกฮะ
แล้วพอไล่ส่องโพสต์ตามลงมาเป็นลำดับลำดับก็พบโพสต์ข้อความ
ตามที่เพจชื่อดังเมื่อกี้เนี่ยเขาไปรวบรวมเอาไว้
ที่ระบุว่าเพจไปต่อไม่ไหวแล้วเพจไม่รอดแล้วยอดบริจาคไม่มี
สลับกับการโพสต์การพาสุนัขไปรักษานะครับ
ที่โรงพยาบาลสัตว์แห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี
แต่หลังจากตรวจสอบทุกโพสต์ในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันไปนะ
ไปพบว่าเพจดังกล่าวเนี่ยมีรูปแบบการโพสต์ที่น่าสนใจ
ก็คือจะเริ่มโพสต์แรกในช่วงเช้ามืดของแต่ละวัน
แล้วก็โพสต์แรกจะเป็นรูปสุนัขตาละห้อยละห้อยหน่อยแงนหน้ามองฟ้า
ต่อจากนั้นในช่วงเช้าจะมีการลงภาพอัปเดตอาการสุนัข

สลับกับการโพสต์ข้อความท้อแท้สิ้นหวัง
ส่งไปสนับสนุนหลักหลักสิบบ้างหลักร้อยบ้างจนถึงหลักพันก็มี
หลังจากนั้นก็จะมาอัปเดตอาการสัตว์ที่ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลนะฮะ
หรือว่าลงภาพสัตว์ใหม่ที่ป่วยอีกนะครับจนครบทั้งวัน
พอถึงวันใหม่ก็จะทำแบบนี้ซ้ำนะครับโดยใช้มุกเดิมแบบเดิมนะครับตามลำดับ
ล่าสุดมีคนมาแสดงความคิดเห็นนะแล้วตั้งข้อสังเกตถึงการพยายามขอรับบริจาค
บางรายมองว่าหากเป็นเพจช่วยเหลือสัตว์ต้องการรับเงินบริจาคอาจจะไม่ผิด
แต่ควรจะเปิดเผยข้อมูลการใช้จ่ายอย่างโปร่งใสไหม
และที่สำคัญไม่ควรขอรับบริจาคด้วยการแสดงความหดหู่สิ้นหวังความรันทด
คุณดิวอิสราทองบริสุทธิ์ครับดาราชื่อดังเป็นอีกหนึ่งคนนะครับ
ที่ยอมรับว่าเคยบริจาคให้ไป ห้าหมื่น บาทเพจนี้
แต่ล่าสุดคุณดิวโพสต์เฟซบุ๊กแจ้งเตือนบอกสั้นๆอย่าโอนนะครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งตั้งข้อสังเกต
เอกสารเป็นใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลระบุว่า
ใบเสร็จคนละใบสุนัขคนละตัวแต่ทำไมตัวเลขใบเสร็จถึงเหมือนกัน
อย่างไรก็ตามนะครับโรงพยาบาลสัตว์ที่รับเคสรับกรณีไปรักษาเนี่ยนะฮะ
ก็ชี้แจงผ่านเพจบอกว่ามีการรับสุนัขมารักษาตามอาการจริง
โดยรับวันละไม่เกิน สามถึงสี่ นะฮะกรณีซึ่งผู้ส่งเข้ารักษาชำระค่าใช้จ่าย
จ่ายเลยแล้วก็แบ่งชำระแต่ตอนนี้เนี่ยไม่มีส่งมารักษา
ส่วนประเด็นเงินบริจาคต้องไปสอบถามทางเพจเองนะครับ
นี่ค่ะคือลักษณะการโพสต์ในลักษณะแบบนี้ค่ะ
จะมาถี่ในช่วงที่โควิด สิบเก้า เนี่ยแหละค่ะปีสองปีนี้มาแบบนี้แบบถี่ๆเลย
เป็นการเหมือนกับบอกว่าจะอยู่ต่อไม่ได้แล้วนะคะต้องช่วยกันบริจาคมาในลักษณะแบบนี้ค่ะ
คือประเด็นเรื่องของดราม่านะคะของเพจที่เปิดรับบริจาคช่วยเหลือสุนัขเนี่ย
ยังไม่จบแค่นั้นเพราะว่ามีอีกเพจนึงออกมาตั้งคำถาม
บอกว่าอยากจะให้ตรวจสอบความไม่ชอบมาพากล
เพราะว่าเขามีข้อมูลบอกว่าคนที่เกี่ยวข้องกับเพจที่เปิดขอรับบริจาคเนี่ย
มีชีวิตที่ตรงกันข้ามกันค่ะมีชีวิตที่หรูหราฟูฟ่า
ขณะที่สัตว์เนี่ยต้องอยู่อย่างยากลำบากแล้วก็ถูกจับขังแบบที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะ
เนี่ยค่ะ ก็มีการเอาภาพนี้ออกมานำเสนอนะคะ
นี่ค่ะคือมันก็เป็นภาพที่เห็นแล้วก็สะเทือนใจคนรักสุนัขนะ
ผมผมสงสัยเออเนี่ยมันอะไรยาเหรอยาหมาป่วยหรือไง
คือคนที่เขาเอาภาพนี้มาโพสต์เนี่ยนะคะก็คือเพจเกลียนอ่อนละมุน
เอามารีรันแล้วเขาบอกว่าน้ำแบบนี้กี่วันถึง
จะเปลี่ยนคือมันอยู่ในในที่ที่ให้ให้สุนัขกินอะครับ
มันเขียวแบบนี้แล้วนะคะส่วนข้อความในโพสต์เดิมก็บอกว่านี่คือสถานพักพิงสุนัข
ของคนที่บอกว่ารักสัตว์เหรอเขาก็ตั้งคำถาม
คือสภาพความเป็นอยู่ของสุนัขไม่ดีเลย
น้ำก็มันอยู่ในนั้นจนเขียวแบบนั้นนะคะ
เกลียนอ่อนละมุนยังโพสต์ไล่เรียงลำดับ
หลังจากตรวจสอบพบว่ามีผู้เกี่ยวข้องกับเพจช่วยสุนัขป่วย
มีชีวิตที่ตรงกันข้ามกันค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะหรูหรารถที่ใช้อาหารการกิน
คนละเรื่องเลยจนมีการตั้งคำถามบอกว่า
นี่คือวิถีชีวิตแสนดีของคนที่เรียกว่าอาสาช่วยสัตว์
ว่าควรออกมาชี้แจงหรือไม่นะคะ
เนี่ยค่ะนอกจากนี้ก็ยังบอกอีกด้วยว่า
บ่นท้อแท้ขอรับบริจาคแล้วยัง
เคยมีการเปิดบริจาครูปปั้นเทพโดยตั้งมูลค่าไว้สูงถึงเกือบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
จนมีคนให้ข้อมูลทางเพจว่าเคยมีบุคคลนึงรวยเพราะเงินหมา
นี่คือการออกมาเปิดเผยของเพจเกลียนอ่อนละมุนนะคะ
เนี่ยค่ะก็ทีมข่าวของเรานะคะ
ขออภัยนะคะเพจเกลียนอ่อนละมุมนะคะ
ครับ ทีมข่าวของเราพูดคุย ผ่านแชทกับแอดมินเพจค่ะ
เปิดเผยถึงการออกมาตั้งข้อสังเกต บอกว่าสิ่งที่สงสัยก็คือว่าอาสาช่วยสุนัขนั้นมีฐานะดีขึ้นหลังจากเปิดรับบริจาค
ซึ่งการรับบริจาคอาจผิดกฎหมายถ้าไม่ได้ขออนุญาต
บินใบเสร็จรักษามีบางส่วนที่ผิดปกติและอยากให้มีการตรวจสอบเรื่องของประเด็นการฟอกเงินด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
ต้องขออภัยนะฮะชื่อเพจว่าเกรียนละอ่อน ขุม สามนะครับขออภัยนะครับคุณผู้ชม ครับ ละอ่อน ขุมสาม นะคะ ค่ะ